มาจากไหนที่บอกว่าไปนั่งรถประจำตำแหน่ง

จำได้ใช่ไหมเมื่อวานเป็นข่าวกันทั้งวันเลย

เดี๋ยววันนี้จะให้ฟังจากปากคุณเศรษฐาเลย

ติดหัวไหมติดขาไหมหรือยังไง
เพราะว่าคุณเศรษฐาเนี่ยนะ
ได้ทดลองนั่งเบนซ์ สีดำเป็นเบนซ์กันกระสุน อ่า
ทะเบียนสี่กไก่คควายสองเก้า
รถซีดานนะคะสี่ประตูหุ้มเกราะจัดซื้อมาสี่คัน

เพื่อเป็นรถประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
แล้วก็ให้สำหรับเหมือนกับคนที่มาเป็นแขกของบ้านเมือง
แล้วรถคันนี้พลเอกประยุทธ์เคยใช้ตอนที่เป็นนายก
แล้วคุณเศรษฐาก็ไปนั่งที่เบาะหลังพักนึง
แล้วก็ลุกออกมาคือดูไกลคุณผู้ชมเอาจริง
ก็ดูไม่ออกว่าคุณเศรษฐารู้สึกยังไง
หลังจากนั้นคุณเศรษฐาก็มาให้สัมภาษณ์
บอกว่าที่ไปลองนั่งเบนส์คันนี้อยากลองนั่งดู
ที่เขาบอกกระจกหนาเลยอยากรู้ไงว่ามันเป็นยังไง
ทีนี้ที่เขาบอกว่าเขาว่ากันว่าติดติด
มันติดจริงไหมคะคุณเศรษฐาคะ
มีคนบอกว่ามันมันกระจกมันหนาแล้วดูแล้ว
แล้วมันติดแล้วมันติดจริงไหมคะติดจริงไหมอะ
ไม่ติดหรอกครับผมไม่ติดหรอกใครบอกว่าติด

เขาเขาไม่ใช่ผมเขาเขาไม่ใช่ในเศรษฐา ผมโอเคนั่งสบายมากนั่งสบายมากไม่ต้อง ไม่ต้องซื้อใหม่ไม่ต้องซื้อใหม่ แต่ท่าน นายกนั่งแล้วสบาย รถคันนี้รถประจำตำแหน่ง
ใช้งานได้ดีใช้ได้ ชัดไหม รอบนี้ชัดแล้วนะ

แล้วไม่ได้ติดด้วยว่าพลเอกประยุทธ์จะเคยใช้
อันนี้ผมก็ยิ่งไม่ได้ติดคือมันก็เป็นรถยังดีอยู่ไง

ก็จะใช้เป็นรถคันที่สองก็สลับสลับกัน

ขาท่านยาวขาติด
ไม่ต้องไปยุ่งกับแกหรอกแกมีตังค์
แกซื้อรถตู้ราคา
ไม่ใช่หมายถึงว่าคนที่วิจารณ์อะไรอย่างนี้
เขามีตังค์ให้เขาซื้อรถใช้เองเถอะ